คุณผู้ชมมีเหตุอุอาจเกิดขึ้นอีกเหมือนกันนะคะที่นครราชศรีมาค่ะ
มีคนร้ายบุกยิงผู้ชายคนนึงตายค่ะบ้านพักแล้วโอ้โหแล้วกระสุนเนี่ยเข้าร่างเนี่ย
นัดเข้าจุดสำคัญหมดเลยนะคะ
ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะไปมีความขัดแย้งอะไรกับใครหรือเปล่าแต่ตรวจสอบประวัติผู้ตายไปโอ้โห
โชคโชนมากเข้าออกคุกเป็นว่าเล่นตำรวจก็เลยสันนิษฐานเบื้องต้นว่าหรือจะโดนสั่งเก็บ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะคะที่หมู่บ้านจัดสรรในพื้นที่อำเภอโชคชัยค่ะ
เจ้าหน้าที่พร้อมด้วยกู้ภัยก็ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบศพนายยงยุทธ์ตรองชนะหรือในแม็กซ์วัยสามสิบสี่ปีนะคะ
โดนยิงเข้าหน้าผากหนึ่งนัดโหนกแก้มซ้ายหนึ่งนัดลำคอด้านซ้ายหนึ่งนัดแล้วก็ชายโครงซ้ายอีกหนึ่งนัด
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ค่ะตัวผู้ตายเนี่ยมีรอยสักยันต์เต็มตัวไปหมด
พอถามเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์เห็นอะไรบ้างเขาบอกว่าก็ไม่ได้เห็นเต็มตาหรอก
แต่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นปั้งนัดแรกแล้วก็ดังตามมาอีกสามนัด
พอออกมาดูก็เห็นมีรถเก๋งขับวนไปแล้วก็วนกลับมายิงซ้ำอีกสามนัดรวมเป็นเจ็ดนัด
แล้วรถคันนั้นก็ขับออกไปจากที่เกิดเหตุแต่ตอนนั้นมันมืดมากก็เลยไม่เห็นทั้งทะเบียนไม่เห็นทั้งยี่ห้อหรือว่ารุ่นหรือว่าสีรถเลย
แต่ถ้าพูดถึงคนตายเนี่ยชาวบ้านไม่ค่อยอยากยุ่งเพราะว่ามีนิสัยเป็นอันทภาณชอบเที่ยวชอบดื่ม
เป็นที่เอือมระอาของเพื่อนบ้านทุกคนก็เลยไม่รู้ว่าไปมีเรื่องกับใครมาอีก
มันยังกิจวัตรประจำวันของมันทุกคืนมันจะเป็นแบบนี้ทุกคืนแถวทีนี้ได้หมดเขารู้หมด
แม่ผู้ตายเองก็บอกเหมือนกันนะคะก็รู้แหละว่าลูกเป็นคนไม่ดี
ลูกชายวันไม่ทำการทำงานเลยทุกวันต้องให้เงินใช้วันละสองร้อยสี่ร้อยบาท
แล้วก็ชอบไปก่อเรื่องมีปัญหากับคนอื่นเข้าไปทั่วแม่ก็พยายามสอนแล้วอะแต่ลูกไม่ฟังจริงนะคะ
ทีนี้พันธุ์ตำรวจเอกบุญโปรดประเสริฐศักดิ์ผู้กำกับการสพโชคชัยก็บอกว่า
พอลองตรวจสอบประวัติผู้ตายไปเนี่ยโอ้โหตำรวจเองยังตกใจอะค่ะ
เข้าออกคุกเป็นว่าเล่นเอาไล่ให้ฟังแบบนี้
ปีห้าสามถูกจับข้อหาพยายามฆ่า ปีห้าเจ็ดถูกจับข้อหาบุกรุกในเวลากลางคืนโดยมีอาวุธและคดียาเสพติด
ปีห้าแปดถูกจับข้อหาขับรถขณะเมาสุรา ปีห้าเก้าและปีหกศูนย์ถูกจับคดีเสพยาเสพติดอีก
มีข้อหาบุกรุกทำร้ายร่างกายด้วย ปีหกหนึ่งโดนจับข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น ค่ะ
โทษออกมาปลายปีหกสองผู้ตายยังถูกแม่แจ้งความจับอีก
ข้อหาพยายามวางเพลิงเผาทรัพย์และมีพฤติกรรมเป็นอันทภาณนะคะ
แถมยังมีการบังคับแม่ให้ขายที่ดินแล้วเอาเงินไปสร้างบ้านหลังใหม่แล้วไล่แม่ออกจากบ้านอีก
ตำรวจก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือผู้ชายคนนี้จะถูกสั่งเก็บกันนะ
แต่ยังไงก็ตามค่ะตำรวจก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายด้วยนะคะ
ก็เดี๋ยวจะต้องสืบสวนหาพยาหลักฐานที่แน่ชัด
แล้วก็ดูว่าสาเหตุนี้มันเกิดจากใครเพื่อตามจับตัวคนร้าย